ตำรวจชุดสืบสวนภูทรภาคห้าครับ
นำกำลังบุกเข้าจับนางสาวสุนทรีศรีศุกร์อายุสามสิบเจ็ดปี
ที่บ้านพักในฮะในตำบลต้นเป่าอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
เดี๋ยวนะ ทำสลากขายเอง เออ

สลากฉบับละร้อยครับนะฮะจำนวนหนึ่งร้อยสองใบ
สลากฉบับละยี่สิบห้าบาทจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบสามใบ
แล้วก็ต้นคั่วสลากสมุดบันทึกลายชื่อตัวแทนจำหน่าย
แล้วก็ควบคุมตัวนะฮะเอาของกลางไปด้วยดำเนินคดีที่โรงพัก
การจับกลุ่มครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับตำรวจได้เบาะแสจากเฟซบุ๊ก
กลุ่มบ่อสร้างสรรกำแพงบ้านเรามีของดี
ชวนประชาชนเล่นหวย นะฮะอันนี้ผิดกฎหมายเรียกหวยเลยนะครับ
ยึดตามการออกสลากกินแบ่งของรัฐบาลจำหน่ายใบละร้อยนะฮะใบละยี่สิบห้าบาท
รางวัลก็เป็นอย่างนี้ ถ้าถูกสามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่ง
ได้ไปสามหมื่นสองนะฮะรางวัลอื่นอีกมีประชาชนหลงเชื่อติดต่อ
เข้าไปซื้อหลายรายนะครับ ผู้ต้องหาสารภาพว่า
ทำแบบนี้นะฮะเพราะต้องการจะหาแนวทางการเล่นหวยให้หลากหลาย
ให้หลายรูปแบบเพื่อดึงดูดประชาชนโดยมีรายได้
จากการขายหวยงวดละกว่าหนึ่งแสนบาท

เบื้องต้นแจ้งข้อหาเป็นเจ้ามือจัด
ที่มีการเล่นพนันสลากกินรวบ
ชักชวนโดยการโฆษณาทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่น
หรือเข้าพนันในการเล่นที่ไม่ได้รับอนุญาต

โอ้โหนะฮะ
แบบนี้มีเยอะพอสมควรนะครับ